แฟนเนี่ยมีพี่สาวอยู่

คือแฟนอะไม่อยากกลับไปคืนดีแล้ว ไอ้ ค่ะ

ไปรับลูกนะเป็นน้องวัยห้าขวบฮะ
ของพี่สาวและพี่เขยของแฟนอะ ครับ

ครับ แล้วไปอำพรางด้วยคุณผู้ชม โอ้โห
เนี่ยอมหิตฆ่าห้าขวบ
มาอำพรางไว้ตรงเนี้ยครับมีคนไปเจอครับ
คุณผู้ชมช่วงสายเมื่อวานนี้ไปพบร่างของน้องเอเด็กวัยห้าขวบ
นอนคว่ำหน้าอยู่ในแอ่งน้ำครับในอำเภอหางดงที่เชียงใหม่
คือที่คอน้องมีรอยถูกรัดด้วยนะแล้วก็ลิ้นจุกปากแล้วครับ
ห่างไปสักยี่สิบเมตรจากร่างของน้องนี่ก็เจอเสื้อผ้ากับรองเท้า
แล้วก็ขวดเบียร์ถูกวางทิ้งไว้ด้วย มีภาพวงจรปิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบล
หายาอำเภอเมืองเชียงใหม่ วงจรปิดจับภาพในจายได้
คุณผู้ชมฮะนี่ นี่ขี่มาแล้วนะ นี่ไง
เด็กนั่งหน้า น้องเอเนี่ยนั่งหน้า จายก็ขี่ไป
ไปรับน้องเอที่โรงเรียนแห่งนี้ แล้วก็พาน้องเข้ามาขึ้นมอเตอร์ไซค์
แล้วก็น้องก็ตามมาขึ้นนั่งด้านหน้านะเออแล้วจายก็ขี่ออกไปจากโรงเรียนตอน
ประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งของวันอังคารที่ผ่านมา
เลี้ยวออกถนนใหญ่แล้วก็เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าอำเภอหางดงครับ นี่ก็เป็นภาพวงจรปิดที่จับไว้ได้หมดเลย
แล้วจายก็ลงมือก่อเหตุทำร้ายน้อง ต่อมาตำรวจสภหนองตองไปจับกลุ่มในจายได้
นี่จับได้แล้วในพงหญ้า จายสารภาพว่า น้าของน้องเอเนี่ยน้าสาวของน้องเอมาบอกเลิกผม
ประมาณสักเดือนนึงแล้ว ระหว่างนั้นผมก็พยายามง้อขอคืนดีนะ
แต่ปรากฏว่าพี่สาวและพี่เขยของแฟนผมเนี่ยซึ่งก็เป็นพ่อแม่ของน้องเอ
กีดกันไงผมแค้นเนี่ยแค้นแล้วก็ตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับน้องเอที่โรงเรียน
พาไปจุดที่ตรงพงหญ้าตรงนั้นน่ะแล้วเอาแขนรัดคอน้องแล้วยกตัวน้องขึ้นจนขาดอากาศหายใจ
ซุกไว้ในพงหญ้าที่แอ่งน้ำเพื่ออำพรางไม่ให้คนเห็นครับ
ตำรวจสภหนองตองก็คุมตัวจายส่งไปดำเนินคดีที่โรงพักเมืองเชียงใหม่ครับ
ท้องที่ที่พ่อแม่ของน้องเขาแจ้งความเอาไว้ ระหว่างคุมตัวอยู่
นี่จังหวะนี้นักข่าวไทยรัฐทีวีประกบเลย ประชิดตัวเลยถามไม่ใจครับ
ทำไมจายทำอย่างนั้นน่ะ แรงจูงใจคืออะไรอะจาย อืม
จายสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้ตอบอะไรครับ
ทำไมเราถึงฆ่าน้อง เรามีปัญหาอะไรกับพ่อแม่เด็ก
ไม่ค่อยเหรอ บอกนิดนึงได้ไหมครับ

มีอะไรอยากจะขอโทษ ล็อกล็อกข้างโน้น ล็อกข้างโน้น ปิดประตูไปด้วย

จายไม่ได้ตอบอะไรเลยนะคุณผู้ชมฮะก็ขึ้นรถตำรวจไปครับ

พนักงานสอบสวนก็เชิญพ่อครอบครัวแล้วก็ครูที่
โรงเรียนแห่งนั้นที่จ่ายไปรับน้องเอมามาสอบปากคำ
ทันทีที่ครูเดินทางมาถึงก็โผล่เข้ากอดกับคุณย่าครับ
คุณย่าของน้องเอเนี่ยยังร้องไห้เสียใจอยู่เลยฮะ ครับ
คุณยายทำใจไม่ได้ครับหลานเพิ่งห้าขวบเพิ่งเริ่มพูดได้เอง
พ่อของน้องเอเขาคลาดกับน้องเอแค่สิบนาทีเท่านั้นนะ
เพราะพอไปถึงโรงเรียนเนี่ย คุณครูแจ้งกับพ่อของน้องเอ ว่า
จายมารับไปแล้วทีนี้พ่อของน้องเอใจคอไม่ดีเลย
ขอดูวงจรปิดถึงได้เห็นว่าจาย ซึ่งเป็นแฟนเก่า
ของน้องสาวภรรยามารับน้องเอไปแล้ว
คาดว่าจายเนี่ยจะไปหลบอยู่กับน้องชายที่โรงงานในอำเภอหางดง
พ่อของน้องเอก็เลยขี่รถไปรอจนหกโมงเย็น
ตอนนั้นจายยังปฏิเสธนะ
แต่ว่าเห็นว่าสายตาจายมาดูล็อกแรกล็อกแรก
ก็เลยขอให้จายเนี่ยซ้อนท้ายกลับมาที่โรงเรียน
ครูทุกคนก็ยืนยันว่าจายนั่นแหละเป็นคนรับน้องเอไปจริงครับ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจมาคุมตัวสุดท้ายจายก็รับสารภาพในที่สุด
แล้วคนเป็นพ่อคุณผู้ชมเขายังบอกอยู่เลยว่าโอ้โหน้องเอกำลังน่ารักเลย
กำลังร่าเริงเลย ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาพบจุดจบแบบนี้
ส่วนที่ว่าตัวเขาเนี่ยไปกีดกันความรักระหว่างจาย กับ น้องเมียเนี่ย อืม

มันเป็นแฟนกับน้องสาวเมียผมคนนี้ครับ ครับผมประมาณนั้นแต่ผมก็ไม่สนิทสนมอะไรมันเท่าไหร่ก็แบบว่าโอเคถ้าเป็นแฟนกับน้องสาวก็ดูแลกันดีรักกันนานๆนะเพราะผมก็ รักแบบเป็นน้องสาวแท้ๆไงผมก็บอกว่าเออน้องสาวผมเนี้ยมันทำงานหนักไม่ค่อยได้มันก็เป็นผู้ชายก็หาเลี้ยงดูกันไปเรื่อยๆผมก็บอก
แค่นี้ครับนอกจากนั้นผมก็ ไม่ได้คุยแบบสนิทสนมเลยผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะทำแบบนี้ครับน่ารักดี ฉลาด เก่ง ครับผมเป็นคนที่ฉลาดเก่ง ครับ ไม่คิดว่าเขาจะมาทำอะไรแบบนี้ ครับ ให้เจ้าหน้าที่เราจัดการดีกว่านะครับครับผม
ส่วนคุณย่าของน้องเอก็บอกว่าปกติแล้วคนที่จะไปรับหลานเอ
ก็จะมีแค่ย่าเองนี่แหละแล้วก็จะมีพ่อของเด็ก
ก็คือพ่อน้องเอแล้วก็นางสาวจอม ซึ่งเป็นน้าสาว
แต่ที่โรงเรียน ยอมให้หลานเอไปกับนายจาย
ย่าเองติดใจอะไรไหมคุณย่าเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนที่คบกันกับนางสาวจอมเนี่ย
ก็พาในจายไปรับหลานเป็นประจำ
ทำให้หลานเนี่ยก็เลยรักแล้วก็สนิทสนมกับจายไปด้วย
ส่วนนิสัยส่วนตัวในจายเนี่ยเป็นคนชอบขโมยเงินนะ

แล้วหลังเลิกกับนางสาวจอมไปก็ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น
แต่ก็ยังเห็นว่าตามตื้อไม่เลิกครับ
ก็เลยอยากให้ในจายเนี่ยถูกประหารชีวิตไปเลย
โอ้โหเนี่ยความแค้นใจของคุณย่านะครับ